ถ้ามีเรือยาวต้องมีนักภาค

แต่คุณผู้ชมค่ะการที่จะมีการสนับสนุนนักภาครุ่นใหม่ก็ไม่ได้หยุดลงนะคะ
นี่ค่ะเขาก็เลยมีการจัดประกวดนักภาครุ่นเยาขึ้นมาค่ะ
เริ่มภายแรงกันแสงนี้มาลัยของไล่บี้ขยี้ขึ้นมาจะตามทันหรือไม่ทัน โอ้โห แต่ละคนลีลาไม่ธรรมดานะเด็กๆรุ่น
ตามจี้ตามจี้ตามจี้
หายใจกันหูไม่รู้หายใจทางไหน
แต่ละคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา
เป็นลีลาการแข่งภาคเรือยาวของเด็กในตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร

งานนี้เขาจัดขึ้นมานะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรังนก
ร่วมกับทีมภาคเรือยาวจังหวัดพิจิตรค่ะ

เพื่อที่จะเป็นการสืบสารประเพณีการแข่งขันเรือยาว
แล้วก็ให้เยาวชนในพื้นที่ได้รู้จัก
แล้วก็สารต่อการภาคเรือด้วย
สนุกสนานเก่งกาดไม่แพ้กันเลยค่ะ

งานนี้เหล่าบรรดาทีมภาคเรือมืออาชีพ

น้องมาร์คกับ แบกร่องน้ำแดงเหลือเก่งของวัดรังนกเจกับร่องน้ำทุกคน

เวลาแบบการพากมันต้องแบบสปีดแบบทีสุดท้ายก็ต้องลากเสียงยาว
สนุกแค่ฟังนี้ก็เพลิดเพลินแล้ว
แล้วในงานนี้นอกจากมีการแข่งขันให้น้องได้มาประลองทักษะกันแล้ว
รุ่นพี่ก็ยังแนะนำเทคนิคต่างให้กับรุ่นน้องด้วยนะคะ
ก็กะว่าเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็จะพัฒนาเป็นนักภาคมืออาชีพต่อไปด้วยค่ะ

แล้วถึงเวลาเนาะมาแข่งขันเรือยาวกันได้เนี่ย สนุกแน่
คือนึกถึงบรรยากาศเหมือนกันเนาะสำหรับการแข่งขันเรือยาวในแต่ละจังหวัดนะ
ซึ่งพิจิตรเขาก็โด่งดังมากแล้วเราก็คือในการแข่งขันจริง
เขาก็จะมีนักภาครุ่นจิ๋วที่ออกมาภาคด้วยจริงเหมือนกัน
เดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวกลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ดูการฝึกซ้อมกันไปก่อนละกันนะคะ